ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดระยองเป็นภาพสะเทือนใจนะคะ
มีคนไปพบศพเด็กทารกค่ะถูกสุนัขคาบ
แล้วก็วิ่งออกมาอยู่ริมถนน เนี่ยค่ะ เฮ้ย
ก็ต้องแจ้งกู้ภัยให้มาตรวจสอบดูค่ะ โอ้
เป็นศพเด็กทารกจริงจริงนะคะ
ชาวบ้านเนี่ยไปพบว่ามีสุนัขเนี่ย
คาบมาทิ้งเอาไว้ตรงถนนเส้นรอบอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล
ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ
มีร่องรอยถูกสุนัขกัดแทะอวัยวะเนี่ย

ถนนเส้นรอบอ่างน้ำหนองปลาไหลที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ไปเจอกับคุณสายชนนะคะผู้ที่เจอสุนัขค่ะ
เขาบอกวันนั้นเขากำลังจะไปตกปลา

คือดูแล้วมันเหมือนกับเหมือนร่างเด็กทารกอะ

ปรากฏว่าเป็นศพเด็กทารกจริงค่ะ ก็ตั้ง ปลามันนี่แหละวิ่งขับตัดถนนผมก็แปลกใจว่า มามันขับอะไรมาผมก็เลยไปแล้วขับรถเลยไปก็ผมก็ถอยรถ มาดู
ก็เห็นมันเป็นศพเด็กครับ กู้ภัยปลวกแดงมาดูเนี่ยนะคะก็คาดว่าทารกน่าจะอายุประมาณ สี่ถึงห้า เดือนนะคะ
แล้วมีลักษณะคล้ายกับเป็นทารกเพศหญิง
แต่เดี๋ยวต้องรอยืนยันจากแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ตอนนี้นำร่างไปเก็บไว้ที่โรงพยาบาลปลวกแดง
เพื่อที่จะดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปค่ะ